ท้าวใส่ใครมากว่าจะเป็นด้วยไม่มีให้เยอะหรอ
สดกับเขา สวัสดีค่ะ พี่เตรียมเอาไว้แล้วบอกว่าเธอพูดว่าสดนะ ค่ะ สวัสดีครับ อือหือ วันนี้น้องมิ้นมา
ฝากตัวกับพี่หนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะเจอพี่มดดำไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ยินดีเลยครับพี่ต้องฝากตัวสิครับ
น้องมิ้นวันนี้ทำไมต้องอ่านข่าวกับทางคุณอุ๋ยด้วยนะ

ห้าทุ่ม หนูเป็นคนนอนดึกเนอะ

เราเปิดประเด็นมาเรื่องนี้เหรอคะ
บอกว่าอยู่สถานีทั้งวันทั้งคืนจะเอาเวลาไหนไปหาคะ

นี่เรื่องจริงเหรอ เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง

คำนวณก่อนสองค่ะ สองค่ะ สองปี แล้วตั้งแต่

นางเป็นคนข่าวอย่างนี้เลยอืมเนาะ ใช่ค่ะทำงานที่เรา
วันนี้ก็เดี๋ยวฟังคุณมิ้นเล่าข่าวด้วยนะครับ ไปดูเรื่องแรก

รื่องราวของคุณหนึ่งจักรวาลนะฮะก็คือจริงๆวันนี้ผมวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจนกระทั่งมา
เนี้ย ก็มีโอกาสสัมภาษณ์มีโอกาสพูดคุยกับทั้งคุณหมอทางจิตแพทย์เด็ก นะฮะคุยกับทางคุณหนึ่งนะ
เนี่ยเพราะว่าคุณหนึ่งเนี่ยไปลงรูปของลูกสาวกับตัวเขาเนี่ยนะครับ
คือในลักษณะที่เหมือนแบบว่าหลายคนก็เป็นห่วง

ก็ปรากฏว่าเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยก็ติดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
มีการรีทวิตไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
ผมไม่แน่ใจนะวันนี้เนี่ยตอนนี้คือไปเท่าไหร่แล้ว
แต่ก่อนหน้านี้มันไปล้านสี่ล้านห้าไปอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูเดี๋ยวน้องมิ้นลองดูให้ด้วยก็ได้
ดูเลยค่ะเพราะว่าอยู่ที่ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด นะครับ เมื่อตอนเช้ายังประมาณล้านสี่ หนึ่งจุด เจ็ดเจ็ด
นี่ล้านเจ็ดแล้วนะฮะไปล้านเจ็ด แล้วก็มีการรีกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วคุณหนึ่งก็ออกมา
ยืนยันว่าตัวเองนั้นคือไม่ได้มีความตั้งใจ

แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสพูดกับคุณหนึ่ง
คุณหนึ่งก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
มันอาจจะเป็นความพลาดของตัวเขาเอง
มันเป็นสิ่งที่เขาพลาดเองเขายอมรับว่าเขาพลาดนะฮะ
แล้วก็บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่า
การแสดงความรักของของครอบครัวเขาน่ะ

การแสดงความรักในแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน

ครอบครัวน้องมิ้นเป็นอย่างนี้ครอบครัวมดดำเป็นแบบนี้
อย่างมดดำในครอบครัวมดดำมดดำอาจจะเป็นคนที่แบบ
ย่าสปอยพ่อสปอย

ปัจจุบันก็เหมือนกันแต่วันนี้ป้าย่าไม่อยู่
วันดีคืนนี้ก็ขโมยพระย่าไปขาย

คือ เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเหรอคะพี่มดดำ

ก็จะตามใจไม่ดุด่าไม่ว่ามดดำ

งาน ข่าวหนึ่งจักรวาลอยู่มาถึงมาแว้งอะไรถึงฉัน ไม่ใช่
ที่ปูมาคือมาเพื่อตรงนี้

ว่าคือ มิ้นรับได้ใช่ไหมลูก

หนูอาจจะชินกับเขาตอนสิบเอ็ดโมงเข่งขึง

ตอนเย็นมันผีหาดซาตานอะไรเข้าสิ่งไม่รู้มี
เพราะฉะนั้นมินหนูต้องตั้งสตินะลูก

ก็นี่แหละก็ถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ยการดูแลลูก

มันจำเป็นมันจำเป็นมากนะครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับมันจะเป็นผลพวงไปถึงอดีตได้

นะว่าต่อไปเนี่ยเด็กจะโตขึ้นมาแบบไหน
คือจริงข่าวนี้มิ้นเห็นคอมเมนต์เยอะค่ะ

ฝั่งหนึ่งก็คือถล่มว่าแบบเฮ้ยไม่เหมาะสม

เฮ้ยนี่เรื่องปกตินี่เรื่องของบ้านเขาอะไรอย่างนี้

จริงหลายครอบครัวเขาก็เขาก็มีความสัมพันธ

คือเขาอยู่กับย่าอยู่กับแม่อยู่กับยายอะไรอย่างนี้
เขาก็จะจับนมแม่จับหน้าอกอะไรอย่างนี้
จับนงแล้วคือเขาจะเล่นกันที่บ้านอย่างนี้
มันเป็นเหมือนกับการแสดงความรักในครอบครัวของเขาแบบนี้
แต่ว่าสมัยนี้มันอาจจะมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว

แต่บางครั้งสุดท้ายแล้วมันมันอาจจะติดติดตัวเรามา
โดยที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ถูก
แล้วพอเรามาใช้ในอนาคตกับลูกเราเนี่ย

สมมุติย่ารู้ว่าคุณเองเนี่ยเอาพระไปขาย

ก็โดนยาบตั้งแต่เด็ก

เอานุ่ม อีหนุ่มเธอก็พอกันนะอีนรก
พ่อเธอแม่เธอก็สปอยเหมือนกัน
ผมอยากยกให้คุณผู้ชมเขาเห็นแล้วเขาเข้าใจไง
มดัจจริตฉันน่ะยังไม่ปัญญาอ่อนถึงขนาด
ว่าพ่อแม่เลี้ยงโอเคพ่อยังตี

แต่ตัวเองถ้าสมมุติเราบีบแต่แล้วไม่เปิดประตู

ไม่ยอมลงจากรถจนกว่าพี่เลี้ยงจะมาเปิดประตู
แล้วสมควรนะพี่เลี้ยงมันมาเปิดตอนเช้า

จริงเหรอ พี่หนุ่มก็นอนบนรถชั่วจะตาย

ใกล้พ้นดาวยกแล้วกูสู้แล้ว

วันนี้ดาวยกวันสุดท้ายตั้งแต่พรุ่งนี้เราเจอกันกัญชัย

ของฉันก็วัยรุ่นเหมือนกันมาผ่านกันมาหลายสิบปี

หนุ่มเอาผู้หญิงเข้าไปแม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทั้งเซ็ตเลย

มันคนละดุดอกมันคนละหมัด

เดี๋ยวนะวันนี้แฮชแท็กรายการนี้จะขึ้นแทนพี่หนึ่งจักรวาลไหม
อย่าเพิ่งวันนี้ดาวยกวันสุดท้ายเดี๋ยวก่อน

คุณหนึ่งจักรวาลเนี่ยนะก็คือ

กรณีทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่คือสูสีเลย

ควรจะภูมิใจหรือกูควรจะดีใจรับโลกเกียรติยศไหม

แต่ว่ายุคนี้โซเชียลคนมันคือมันไปไว
โอเคแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าตัวเขาเอง
ได้มีการออกมาขอโทษแล้ว

ขอโทษแล้วแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาสิ่งที่ทางชาวโซเชียลเนี่ย
บอกมาเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน

ผมว่าเขาเข้าใจโดนหนักขนาดนี้ไงก็ต้องเข้าใจ

ก็อันนี้คือขอโทษนะอย่าว่าผมนะผมไม่อยากจะมีชื่อแทนคุณหนึ่งในทวิตเตอร์
คือถามว่าตรงไหนผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ
แต่หมายความว่าพอวันนี้พอมันเดินทางมาถึงสุดทางแล้ว

ก็ต้องให้โอกาสเขาในการไปปรับปรุง

แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เดี๋ยวมาว่ากันอีกที
ผมเชื่อว่าสังคมเนี่ยพิพากษาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการปรับเปลี่ยนถูกไหมฮะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้เราอาจจำเป็นที่ต้อง
เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังลงไปเนี่ย
มันคือการสมมุติเราไปด่าคนหนึ่ง

เอ๊ะทำไมพ่อถึงถูกด่าแบบนี้
ไปดูดูอ้าว พ่อกูเป็นคนเลวเหรอ

มันเพราะอะไรเขาก็จะไปถามพ่อแม่เขา
เราก็ต้องคิดต่อว่าพอไปถามพ่อแม่

อ๋อไม่ใช่นะมันมีเหตุผลนี้นะลูกหนึ่ง สอง
เด็กเข้าใจพ่อแม่แต่เด็กจะไม่เข้าใจสังคมว่า

แล้วอาจจะเป็นแบบซึมเศร้าได้
อันนี้มันก็เป็นอีกมุมหนึ่ง

พวกนักจิตวิทยาก็ดีหมอก็ดีเขา

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้โตเร็วอะค่ะ

เขาต้องเห็นอยู่แล้วแล้วเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้หลายคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่ถามว่า

คือผมไม่อยากไม่ผมผมไม่อยากผมไม่อยากถามคุณหนึ่งว่าเขาไปคุยมาหรือยังหรือไป
ผมไม่อยากถามผมว่าอันนี้ให้เป็นเรื่องในครอบครัว

เพราะว่าบางครั้งการที่เอาเรื่องพวกนี้ออกมาพูดมาก

มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอีกอะ
อะไรอย่างนี้ก็คือให้เขาไปจัดการกันเอง

ฉันนั่งฉันจะเตรียมอ่านข่าวพระยันตระอยู่

ไม่ใช่คืออยากรู้อยากรู้ความรู้สึก

เธอทัวร์ก็ลงบ่อยอยู่เธอก็ถามตัว
เธอรู้สึกไหมรู้สึกสำเนียก
เวลาทัวร์ลงปุ๊บผมยกมือไหว้แล้วผมขอโทษครับ

คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราผิดอะไรไง

เขาก็ขอโทษแล้วเขาก็ขอโทษอย่างจริงใจ แล้ว ไม่ไม่ต้อง
นานแม่เขาผ่านมาเยอะแล้วพี่หนุ่มอะถ้าเมื่อก่อน
หล่อนหล่อนหล่อนผูกจุกเยอะไม่ต้องเสริมต่อนะหนูนะหนูเตรียม

ปกตินางจะแบบ แล้วเราจะเออ แล้ววันนี้วันนี้เหมือนชาร์จพลังมาเต็ม โอเคแม่พยันจ่าใครยังไงคะตกลงกลับไหมกลับ ถูกต้องนะที่หล่อนก็ไม่ต้องใส่แล้วเน็ตเสริม
เข้าใจไหมแองจี้ โอเคค่ะ แหมพรุ่งนี้จะออกแล้วสู้ยิ่ง
ยกแล้ว นะครับ อะไป เรื่องบ้างนะเดี๋ยวคนจะเบื่อ

เหมือนเรื่องนี้จบแล้ว

ก็อย่างที่บอกว่าแต่งกายของเขาเนี่ยเป็นห่มเขียว
ไว้ผมยาวหนวดเข่าเฟิร์มเลยอะ
เพื่อขึ้นเครื่องกลับประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
โดยมีบรรดาสงฆ์แห่ชีลูกศิษย์ไปส่งกันถึงห้าสิบคนเลย

ซึ่งการเดินทางของอดีตพระยันตระเนี่ยนะฮะ
ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า
ไปยังญี่ปุ่นก่อนเนอะถ้าไปอเมริกาจะต้องไปลงที่นาริตะก่อนเนอะ
ของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะเปลี่ยนเครื่องเดินทางไปอเมริกาเนี่ยนะฮะ
ช่วงระหว่างที่พระยันตระเดินทางเข้าไปรอขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็

ตบไปที่ศีรษะของลูกศิษย์เนี่ยพร้อมกับยกมือไหว้
ส่วนพระสงฆ์ที่เดินทางมาก็ได้ส่งเขาว่า

นาระก่อนที่อดีตพระยันตระเนี่ยจะเดินเข้าไปภายในห้องพักสำหรับผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องบินเนี่ย อืม

ก็คือจริงแค่อยากกลับมาเยี่ยมบ้านเฉยใช่ไหมคะที่บอกเขาคิดถึง
บอกเขาก็คิดถึงบ้านแล้วถ้าสมมุติทำให้เรารู้ว่า

สร้างสำนักส่งไว้เยอะมากนะมิ้น

ไม่ใช่เขาบอกที่ชนบุรีก็มี

ที่บ้านเกิดของเขาเขาก็ได้สร้างเอาไว้นะ
แล้วที่อเมริกาก็มีอีกอเมริกาก็มีอีก

อืมเนี่ย นะก็ คือลูก ศิษย์ลูกหาเขาบอกนะบอกว่าลูก ศิษย์ลูกหาก็เลยเยอะ

ดพาดพิงวิภาควิจารณ์ระวังนะ

เหมือนโดนสิ่งที่ไม่ดีเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ย อืม

เขาก็เชื่อของเขาว่าพระยันตระเป็นแบบว่าเออ

มีภัย ไม่งั้นเหมือนจะมีภัยถึงตัวจะอะไรอย่าง

ก็เป็นความเชื่อเป็นคนที่เขา ใช้คำว่าศาสดาได้หรือไม่

คือถ้าสมมุติถ้าศาสดาคือต้องตั้งศาสนาใหม่
ไม่ใช่ศาสนารัฐธิก็ได้ลูก

มีรัฐธิหลายรัฐธิหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งรัฐธิที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า โสสิไงพระอสือ

องค์ใหม่อะไรของเขานะ ใช่ไหมอย่างบางคนอะ

บูชาจีกงบูชาเอ่อ

คุณควรจะมีธรรมะในใจ

เข้าใจไหมแค่พูดควันก็ยังขึ้นตาเลยเข้าใจป่ะ ไม่ใช่ควันควันควันความความเอามาขิดผิดมนุษย์ อันนี้นึกว่าไอ้น้ำสรุปไม่ใช่เหรอ
มานานอะ พี่มดดำเมื่อกี้บอก
อะไรยกนะคะ ไม่รู้พี่ก็พูดไปเรื่อย ดาวที่หมอช้างพูดเขาบอก เนี่ยผมบอกให้นะคุณเนี่ยนะจริง
มิ้นเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็น

คำว่าหากิน หากินเลยเหรอ ไม่ได้ตอนรายการถึงเวลาปุ๊บ

คิดไม่ออกบอกไม่ถูกคอนเทนต์หาไม่ได้ก็ต้องหมอดูไว้ก่อน

ไว้

ถ้ากูมีองค์กูไม่พูดกูจะโดนถล่มแบบว่า
หนึ่งสองวันติดเหรอแองจี้สติ

โอ๊ยถ้ากูมีองค์กูเป็นผู้วิเศษกูจะมีสด่ากูอืม
คืออยู่ไหนผูกได้ผูกแล้วน้อง

เพราะว่าล่าสุดสรุปจับได้แล้วที่ว่ามีการไปตัดเชือก
ของช่างทาสีที่คอนโดย่านปากเกร็ด
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสองตุลาคมใช่ไหมคะ

พอจะรู้แล้วแหละว่าเป็นใครว่าเป็นผู้หญิง
เพราะว่าเขาสำรวจตามชั้นตามช่องเนี่ย
คือเหตุการณ์คือช่างทาสีสองคนเขาไปเหมือนเอ่อ
ไปทำความสะอาดกระจกอะค่ะไปใช้กระจก

มีคนยื่นมือออกมาดึงเชือกที่เขาใช้โรยตัว

เขาโชคดีมากที่คนที่อยู่ชั้นยี่สิบหกอะ
ช่วยแบบยอมให้เขาปีนเข้าไปพักอยู่ใน

เพราะว่าเชือกโดนตัดสองเส้นเขาก็จะลงมาไม่ได้เลย
สุดท้ายล่าสุดคือที่ตอนนี้คนถล่มกันหนักมากเพราะว่า
ผู้หญิงที่เป็นคนตัดเชือกเนี่ยมอบตัวแล้วแต่ไปพร้อมกับทนาย
ให้เหตุผลสั้นแค่สองคำคำเดียวดีกว่าสอง พยางค์อืม

ไม่ได้เจตนาจะฆ่านะคะแต่แค่รำคาญ

คืออันนี้มิ้นมองว่า
ตำรวจเขาก็เขาก็แจ้งข้อหานักไปแล้วแหละ

คือมันเล็งเห็นผลถึงจะบอกว่าแบบรำคาญ
บางคนก็บอกว่าเอาปิดม่านไหมล่ะรำคาญก็ปิดม่านไหม
ถ้ารำคาญลูกตาหรือว่าเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่
คือการดึงเชือกมาแล้วกว่าจะหันเชือกขาดสองเส้น
เชือกมันก็หนาหนามันก็ใช้เวลา ใช่ไม่คำถาม
คำตอบแบบเฮ้ยใจร้ายมากเลยอะรำคาญว่ะ

ใช่ตำรวจตั้งข้อหานักเลยเพราะว่ามันใช่ค่ะข้อหานักจริง
เพราะว่ามันมันเล็งเห็นผลนะมินว่าคือสุดท้ายแล้วเขาน่าจะดูที่เจตนา
ต้องไปสู้กันแหละว่าเจตนาหรือไม่เจตนาก็ต้องให้ศาลเขาเป็นคนตัดสิน
รำคาญแล้วแบบว่านั้นถ้าสมมุติเขาเห็นข่าวไหมภาพที่บอกว่า
คนที่เขาออกมาพูดอะพี่ดูในไทยรัฐนิวโชว์

บอกว่าแม้จะได้เงินชดชงชดเชยอะไรเต็มไปหมดอะ
เขาก็อยากจะมีลมหายใจต่อเขาอยากจะกลับบ้านเขา
เขามาจากต่างด้าวเขาเป็นคนต่างด้าวเขามาจากเมียนมา
แล้วก็บอกว่าเขาทำผิดอะไรหน้าที่ของเขา

ร้อยบาทแปดร้อยบาทที่จะขึ้นไปทุกวันทุกวันแล้วก็
เพราะเอิญรู้สึกมันจะมีสีลอกหรืออะไรด้วยอะ

คือมินว่ามันเป็นคือความรู้สึกของของเรามันก็ส่วนหนึ่งเนาะ
แต่ว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบ
ไปลิดรอนชีวิตคนอื่นอะมันคือเรารำคาญก็รำคาญอยู่ในห้องก็ได้อะแต่ว่าอูถ้าเกิดสมมติว่าแบบมิ้นรำคาญแล้วมิ้นมันแบบ
ไปทำร้ายคนอื่นมัน เหมือนกันเนี่ยพี่นั่งกับมดดำพี่พี่รำคาญพี่เอาปากกาแทงปากมดดำอย่างเงี้ย
พี่ก็เอาไวเล็ตตบหน้าคืนสิน้องจะไปยากเลยล่ะ

แต่มันทำไม่ได้แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันทำไม่ได้เราก็ไม่ทำถูกป่ะคะ
ถูกไม่แต่รำคาญมันคำตอบที่ใจร้ายเกิน
ถ้าสมมุติจะพูดจริงอะคือเดี๋ยวนี้มิ้นอ่านข่าวอะ
มันมีหลายคดีมากที่คนแบบทำร้ายกันตีกันฆ่ากัน
แค่เพราะว่าแบบไม่ชอบใจรำคาญหมั่นไส้อะไรอย่างนี้

คือคนมันแบบอารมณ์ไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้
นี่ไงแต่รู้ไหมในระหว่างที่เราอ่านข่าวอยู่นะ
บ่าวเท่า บ่าวเท่ามันมันมันเปลี่ยนแล้ว เขาว่าไงฮะ
เชื่อไหมว่าหนุ่มคิดถึงข่าวใส่ไข่เพราะหนุ่มไม่ได้มานานไง

คือเบาเท่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่แบบ
จงรักภักดีแล้วรักรถเมย์มาก

เขาจะแบบถึงแต่งงานแล้วก็จะพร่ำเพ้อพัฒนาเลย

เขาพิมพ์เข้ามานะครับในทวิตเตอร์แล้วก็แฮชแท็กถึงข่าวใส่ไข่
หรือเจ้าหลบหนีองค์อินไม่ถวินใยดีหลบลีหนีเทวดา
แล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกามนุษย์เลยนอนภาวะ
นึกว่านางฟ้าลงมาให้ชมนางฟ้ายังอายของสายันสัญญา

เห็นไหมอืมนี่เห็นไหมเบาเท่าเขาเปลี่ยนใจนะเดี๋ยวจะฟ้องรถเมย์
หนุ่มคึกคักเหมือนกันเนาะวันนี้เนาะอะไรนะ

พี่หนุ่มนอนเต็มอิ่ม

สวยอย่างนี้มานั่งอ่านให้หนุ่มชื่นตาชื่นใจเปล่าวะ
หนุ่มอารมณ์เสียอีกมึงไม่อ่านเลยคนนี้ข่าว
มึงจำไม่ได้เหรออาทิตย์ที่แล้วมึงเอาอะไรมาอ่าน

อ๋อ อย่าไปฟังอย่าไปเชื่ออะไรนะ หนุ่ม

โจทย์ของต่อไปข่าวใส่ไข่คืออะไร

เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม สิ่งธรรมดาธรรมดา

มันเป็นเพลงใช่อันนี้มิ้นเกิดทัน

ไม่ผิดดูเธอคึกคืนฉันก็ดีใจ
ฉันก็พยายามคิดบวกว่าเออเธอคงคิดถึงข่าวใส่ไข่

แต่ฉันเห็นสมการใหม่ฉันทำงานกับเธอมาเกือบสิบกว่าปีเนี่ย

สดใหม่ให้เยอะเบรกกันสักครู่ฮะ
น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ

นี่ไฮไลท์ไทยรัฐนิวโชว์เลยนะไฟปริศนาเนี่ย
หนูพิธีกรที่ยังโสดขาวของที่ไทยรัฐมีใครบ้าง

แบบสดภาคสนามภาคเสนออะไรตัดไอ้มิ้วออกหนึ่งคน
นอกนั้นหนูลิสต์รายชื่อมาหน่อยนะจะได้รู้ว่าเออ
เจอเนี่ยแสงปริศนา
เอ้าไปดูแสงปริศนาหน่อยนะ

เนี่ยเขาบอกว่าที่อำเภอพิมายที่นครราชศรีมา
เขาบอกไปบันทึกภาพได้เนี่ยนะฮะ
เป็นแสงไฟวิบวับวิบวับแบบนี้

ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่านี่คือแสงกระสือ

หลายครั้งแล้ว แต่วันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา
เขาบอกเขาเห็นชัดที่สุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหรอคะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บินเร็วมากเหมือนกันนะคะใช่เนี่ยนะครับคือล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็คือคุณนีรนุษย์อายุสามสิบแปดปีเขาบอกเป็นชาวบ้านชุมชนประตูหิน
แกเปิดเผยบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยไปเห็นแสงไฟประหลาดสีแดง
มีไส้ด้วยนะ มีไส้เหมือนกับกระสือลอยขึ้นลงอยู่บนยอดของต้นตาล
ตัวเธอเองเนี่ยก็เลยวิ่งตามเพื่อนบ้านมาดูทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเลยว่า
มันมีไส้ โดยจุดที่พบเนี่ยนะฮะเป็นป่าช้าเก่า
มักจะเห็นแสงไฟประหลาดอยู่เป็นประจำแม้กระทั่งเด็กในชุมชนเอง
ก็เห็นเหมือนกันลองฟังเธอหน่อยเนี่ย ป้าป้าคิดว่า
แสงเป็นแสงแสงอะไรครับ ก็ยังยังให้ความรู้สึกว่า
ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่คิดว่าอาจจะเป็นอันนั้นอย่างเดียว

แต่ว่าแต่คำว่าเป็นโคม
แต่เป็นโคมมันก็จะต้องแบบลอยขึ้นเรื่อยๆสูงๆเนาะ ครับ
อันนี้มันไม่สูงมันอยู่แค่ระดับแค่นี้แค่พอ

เลยกิ่งไม้มาเนี่ยสูงอีกนิดนึง นะ
ว่าอย่างนี้นะครับส่วนทางด้านของนางสว่าง

เหมือนกันก็บอกว่าปกติแล้วผู้นำชุมชนเนี่ย
จะประกอบพิธีทำบุญกลางบ้าน

ผู้นำชุมชนเนี่ยงดจัดทำบุญนะครับ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยไปเห็นแสงไฟประหลาด

เขาเชื่อว่าพอไม่ได้ไปทำบุญ
เพื่อที่จะเอาอาหารให้พวกสัมภเวสีพวกนี้กินเนี่ย

มันกินไก่กินเป็ดอะไรเหรออืมเนี่ย
เห็นลอยอยู่บนยอดเนี้ยนี่นี่เด็กก็ชี้เห็นไหมล่ะ
จะออกมา เขาชี้กล้องหรือเปล่าเมื่อกี้

แต่มิ้นเพิ่งรู้กระสือกินคังคกเหรอคะ

เมื่อก่อนที่เขาเชื่อว่าอย่าเอารกเด็กทิ้งไว้ใส่หม้ออะไรอย่างเงี้มันจะมา
กิน กินขี้กระสือกินขี้

ลกสิกินลกสิที่เมื่อก่อนก็เป็นละครเป็นหนัง
มีไอ้พวกของเหม็นเน่าเขาอย่างนี้
เขากระสือจะกินพวกของคาวอะ
แต่พอไม่มีบางทีเด็กไม่ได้คลอดก็กินขี้ไง
อันนี้พี่หนุ่มพี่มดดำเชื่อเรื่องกระสือไหมคะ
อันนี้คืออย่าเพิ่งเอาสารอาหารเย็นนะผมขอโทษ

เชื่อไหมเหรอไม่รู้ว่าแต่เขาไม่ลบพี่เป็นคนไม่ลบหลู่อยู่แล้ว

เพราะว่ามันมันจะใช่เหรอกระสือ
มันมันเป็นแค่ตำนานที่เขาเขียนขึ้นมาไม่ใช่ผีกระสือ

แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติอย่างบางคนไม่เชื่อเรื่องปอบอย่างนี้

เขาจะมีแบบ อันนี้พี่หนุ่มเชื่อ ผมก็ผมก็ผมก็เชื่อ

เขาก็เล่าว่าแต่เคยสัมภาษณ์

ภาษณ์หรือพี่เคยสัมภาษณ์อะตอนนั้นทำรายการกับไอ้ป๋องกระพลนี่แหละ

คือรักนะแต่ไม่นับถือ อ๋ออ่ารัก

เมื่อก่อนพี่พี่รู้จักกับเขาพี่รู้จักกับหนุ่มกัญชัยก็
ป๋องนะอ๋อเออป๋องพี่ไปออก
ยังไงอะ ก็นึกถึงมันก็ได้นึกถึงผีก็นึกถึงมันก็ได้

วันนี้เนี่ยถ้าเอายอดผู้ติดเชื้อใหม่ก็คือ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง รายใช่ไหมคะ

แต่ว่าที่คิดว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นคือยอดผู้เสียชีวิตเราลดลงอะค่ะ
วันนี้เนี่ยมียอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดคน
ก็น้อยกว่าร้อยแต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ก็คือต้องไม่มีเลย
ค่ะคือเขาก็บอกว่าจริงอย่าเพิ่งตื่นตระหนก
เพราะว่ามันยังไม่ได้แบบแพร่ระบาดหนักอะไรมาก

แต่ว่าบ้านเราเพิ่งเจอเมื่อวานเคสแรก

แต่ก็เขาบอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตนกสุดท้ายก็ดูแลตัวเอง
แบบถ้ากาดไม่ตกก็น่าจะปลอดภัย

แล้วสิครับแล้วแต่ยังไม่มาเนอะ

จากทางโปแลนด์แต่ว่ากระทรวงต่างประเทศเหมือนออกมาเบรก
บุญใช่ไหมธรรมศาสตร์ที่ดิวนี่คือผ่านหมอบุญใช่ไหม
คือธรรมศาสตร์บอกเลยว่าทางเขาไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของการดีลอะไรพวกนี้
เขาก็เลยให้โรงพยาบาลเอกชนให้หน่วยงานเอกชน

แต่ทีนี้มันมีคนไปโจมตีกระทรวงการต่างประเทศว่า
มันก็เลยมีการออกมาแก้กันคือวันนี้ค่ะ
นายธานีแสงรัฐอธิบดีกรมสารณิเทศ

เขาออกมาบอกเลยว่าเราไม่ได้ไปขัดขา
เราไม่ได้ไปเบรกแค่ให้คำแนะนำ

มันต้องเป็นนโยบายจริงมันคือรัฐต่อรัฐ
ถ้าเกิดสมมุติว่าให้มันเป็นเรื่องของการค้าขาย
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบเดี๋ยวบริษัทนี้ได้เงิน
แล้วมันเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องชีวิตคนอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยเหมือนแนะนำเฉยว่าเออตามขั้นตอนมันต้องควรเป็นแบบไหนยังไง
ซึ่งเรื่องนี้ธรรมศาสตร์เองเขาก็ออกมาแถลงแล้วเหมือนกันนะคะว่า
เออจริงกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่ได้ขัดขวางเขา
ถือเป็นคำแนะนำที่ดีด้วยซ้ำเพราะธรรมศาสตร์เองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ
เรื่องการดีลอะไรแบบนี้เขาก็รับฟังเอาไว้
สรุปก็คือเขาไม่ได้มาขัดขวางเขาว่าอย่างนั้น
คือเขาบอกว่ามันแบ่งเป็นสองส่วนคือเขาจะได้มาสามล้านใช่ป่ะคะ
เขาบอกว่าแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือ
ส่วนที่เป็นวัคซีนทางเลือกที่ทางรัฐบาลเขาบอกเอาไว้
ที่เป็นวัคซีนจัดหากับทางเลือกหนึ่งล้านห้าแสนโดส
อันนั้นน่าจะจัดแบ่งว่ากลุ่มไหนที่ควรจะได้
แต่อีกครึ่งนึงเนี่ยอันนี้ก็คือต้องมีการ
ใช่กระจายไปสำหรับโรงพยาบาลต่างว่าใครจะแบบเลือก
ก็น่าจะเป็น โควต้าที่เราจองจองกันไป อืม

จริงห้าพฤศจิกายนมิ้นมันเข้ามาหลักแสนนะ
แต่ยอดจองวันนั้นเราจองกันที่ล้านกว่า

มันจะถึงเราหรือเปล่าอันนี้คือคำถามอีกทีนึง
แต่ถามว่ามันมาตรงเวลาอย่างที่เขาพูดไหม
มันก็มาตรงอะว่าพฤศจิกาเขาพูดครั้งล่าสุดว่า

แต่ไอ้ห้าแสนกว่าแรกเนี่ยมันเป็นของใคร

ตอบยากเลยค่ะ อันนี้ก็ตอบยากมากจริง
แต่ว่าจริงถ้าดูข้อมูลของแบบหมอนักวิชาการหลายคน

สมมุติคนได้แอสตราสองเข็มเนี่ยแหละ แอสตราสองเข็มเห็นเขาบอกว่าตอนเนี้ย

เพราะว่าที่เราจดจำกันมาที่เราท่องหนึ่งสองสามสี่คือ
ถ้าเราฉีดวัคซีนปุ๊บโอกาสลงปอดมันจะน้อย

ไอ้วัคซีนไม่ว่าจะเป็น แม้กระทั่งไฟเซอร์ด้วยซ้ำไป
แต่ก็ไม่ได้ตื่นตนกนะเพราะมันเพิ่งหนึ่งคน ใช่คืออันนี้มินว่าต้องรอต้องรอพวกวิจัยเพราะว่าวัคซีนคือมันก็ต้อง
Develop ไปเรื่อยๆตามไวรัสเหมือนกันเพราะว่าทางทางไฟเซอร์ทางอะไรเงี้ยเขาก็บอกแล้วว่าต้องค่อยๆพัฒนาตามไวรัสไปเรื่อย โอเค

กระสือเขาส่งมาแบบนี้
พี่ศรีหรือเปล่ามีแสงในตัวเองอะพี่หนุ่ม
เขาหมายถึงพี่ศรีสุวรรณหรือเปล่า

วันนี้เขาเพิ่งไปร้องมานะเขา เพิ่งไปร้อง นายกวันนี้ไปร้อง เรื่องอะไรอีก

ร้องเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับว่าไปครอบงำ

เขาได้เงินเดือนไหม

ว่าตกลงแล้วเนี่ยทำเนี่ยตอบโจทย์องค์กรไหม

แต่เขาก็คือหลักจริงหลักบทบาททางสังคม
คือเป็นคนที่ร้องความยุติธรรมอะไรอย่างนี้เหรอน้อง
ร้องเรียนค่ะยุติธรรมไหมอันนี้มิ้นไม่แน่ใจจริง
เขาก็ร้องเรียนในสิ่งที่เขาเห็นว่าน่าจะร้อง
ประมาณนั้น นี่มีคนบอกว่าเสนอมานะบอกว่าอยากฟังอุ๋ยคำมานั่งข่าวใส่ไข่ด้วยเหมือนกัน
อุ๋ยคำนี่คือ ก็อุ๋ยภาคภูมินี่แหละ พี่อุ๋ยทำไมเรียกพี่
ทำไมเรียกอุ๋ยคำ ทำไมเรียกอุ๋ยคำอะ พี่หนุ่มผมมันสุกไหมอะ อุ้ยคำอุ้ยคำคนแก่ไง คือเขาแก่แล้วเลยทำไมอะ

เขาแทบจะแทบจะหายใจไม่ได้แล้วมั้ง

งานพี่หนุ่มเอาอีกแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกันเนี่ย

ตายเป็นนักข่าวก็ลำบากเหมือนกันเนาะ

ตกใจ
หนุ่มอ่อนโยนขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ

สมัยม้าอยู่กูไม่เห็นจะมีความอ่อนโยนอย่างนี้เลย
เอาเร็ว

คุณหนึ่งจักรวาลก็นะ หนุ่ม

กระเทยแม่งไม่มีที่ยืนในสังคมจริง
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งกระเทยต้องออกมาเรียกศักดิ์ศรีตัวเองเถอะ
สู้ผู้ชายเธอ ต้องสู้

แต่ที่ผ่านมาเดือนหนึ่งดาวยกพี่ไม่ค่อยมีแรง หมอดูหมอดูหมอดู

เฟซบุ๊คไลน์ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความแจ้งเตือนภัย
ให้กับกลุ่มข่าวด่วนสระบุรีว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอกลวงต้มตุ๋นเลยแหละ
อืมอ้างว่าเป็นหมอดูดวงค่ะนะฮะแล้วก็หลอกให้คนไปทำพิธีเปิดรวงเงิน
ร่วมลงทุนไปลงทุนมา ผู้เสียหายไม่ใช่หลักล้านนะฮะสิบล้าน

รวมแล้วเงินมูลค่าสูญเสียทั้งหมดเป็นสิบล้านบาทน้อง
ตอนนี้ผู้เสียหายแจ้งความแล้วว่าใครพบเห็นแจ้งที่สพได้ทุกที่เลยนะฮะ
จะได้ไม่ต้องไปกระทำกับใครอีกช่วยแชร์เพื่อตามตัวมาลงโทษ
คือล่าสุดผู้เสียหายรายหนึ่งเนี่ยชื่อว่านางเจริญรัฐ
นางเจริญรัฐเนี่ยก็อายุประมาณสักหกสิบสามปี
เขาก็เช่าบ้านอาศัยอยู่ในพื้นที่สระบุรีกับชายอายุยี่สิบแปดปี
โดยพฤติกรรมเนี่ยจะเข้ามาตีสนิทด้วยจะเข้ามาตีสนิทด้วย
บอกตัวเองเนี่ยเป็นหมอดูแล้วก็เข้ามาทักว่าเนี่ย
ช่วงนี้มีเคราะห์นะจะต้องทำพิธีด้วยการสร้างพญานาค เมื่อวานไทยรัฐ ไอจีเขาถึงก็พูดถูกเหมือนกันว่าพญานาคมีอยู่ทุกที่ในประเทศไทยจริงๆนะฮะ แล้วก็บอก โอ้ โห
สร้างองค์ปู่สร้างพระบูชาสร้างทีนึงก็หลายหลายหมื่นไง

เมื่อเสียเงินไปแล้วถึงคราวที่จะต้องไปทำบุญกับพูดบ่ายเบียงไปทั่ว
อ้าวไหนล่ะจะไปสร้างพญานาคเมื่อไหร่จะเริ่มสร้าง

เมื่อไหร่เราจะไปร่วมสร้างเขาจะบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย
ต่อมาก็เข้ามาตีสนิทด้วยการทำตัวไปมาหาสู่ตลอดเวลา
ซื้อของมาฝากแล้วก็เริ่มด้วยกัน

ขอยืมเงินด้วย ขอยืมเงินหน่อยนะแล้วมีตอนแรกแรก
ยืมเงินปุ๊บวันสองวันใช้คืน ใช้คืนให้ตายใจ อ๋อ
จนเกิดความสนิทสนมกันนะฮะจากนั้นก็เลยเอาละมา

เรามาร่วมลงทุนการซื้อลอตเตอรี่โดยลงทุน เจ็ดหมื่น บาท

แต่จะได้ค่าตอบแทนเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเดือนละหมื่นหนึ่งพันบาทรวมสองครั้ง
เมื่อค่าตอบแทนมีจำนวนสูงขึ้นก็ชวนลงทุนเอาอีกสิ

ทำให้มีผู้หลงเชื่อนะฮะมากกว่าสิบคน
คนในพื้นที่จังหวัดสระบุรี

ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะสูญเงินกันไปแบบ

บาทบ้างห้าแสนบาทบ้าง
ต่ำสุดที่โดนนะสองแสนบาท
แต่งตัวนี้คุณคิดดูว่าถูกหลอกได้มากสุดคือล้านหนึ่ง

เปิดหน้าก็ได้นะให้เห็นหน้า ตามถูก จริงจริงตอนนี้ นะใคร

เพราะว่าทุกคนพยายามตามตัวเขาอยู่
คือเขาตีสนิทด้วยกันบอกว่าแบบจะดูหมอให้

เตือนภัยไว้เนาะ อ่าเรื่องนี้ไม่รู้ต้อง
หรือว่าต้องรอชมรอเชียร์หรือยังไงดี
เดี๋ยวค่อยรอดูเรื่องของพี่เต้กับคุณธรรมนัฐ

แต่ยังไม่รู้ว่ายังไงเพราะไม่มีใครตอบตกลงกัน

แล้วเขาบอกว่าโต้จกตาพีเสดิร์ดยืนยันร้อยเปอร์เซ็น
บ้างไฟพญานาคมีจริงเขาว่างั้น เดี๋ยวกลับมาเล่าให้
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา

พูดถึงเรื่องบ้างไฟพญานาคกันเนี่ยน้องมิ้นเนาะ
ถึงขนาดมีการไปยื่นที่สถานทูตสปลาว

ที่ทำบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้น
ซึ่งผู้เท่าผู้แก่แถวนั้นนะ

เมื่อก่อนมันจะขึ้นแต่ที่อำเภอโพนพิสัย
ไฟพญานาคนะ เขาเรียกว่าลูกไฟผี คือเมื่อก่อนถ้าสมมติย้อนกลับไปบั้งไฟคำว่าบั้งไฟพญานาคจริงๆอะ ชื่ออะไรคะ อ๋อ

เราต้องคิดย้อนกลับไปเมื่อก่อนสองพันกว่าเนี่ย

เวลาขับเรืออยู่ถ้าสมมุติมันตรงกับวันออกภาษา

แต่ชาวบ้านเขาก็เอกใจว่าทุกวันนี้สีมันเปลี่ยนไปจริงไหม

พี่หนุ่มเคยเจอสีพี่หนุ่มไปดูที่แม่น้ำโขงมาใช่ไหมเมื่อก่อนปีอะไร

ประมาณโอ้โหเป็นสิบอะยี่สิบเกือบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะ
คือปีสองเก้าก็ถูกต้องเพื่อแบบว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งวันนี้ไม่มีใครตอบได้
แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลว่าก็จะมีคนเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
มันถึงมาเป็นคำว่าอะไรนะแองจี้ที่ในหนังสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอะ
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
ในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด

ถ้าสมมุติเขาก็ยอมรับว่าบ้างไฟจริงมีไหมพี่หนุ่ม

เขาเป็นหมอด้วยนะนายแพทย์สรรเนี่ยเขาเป็นหมอ

คือบ้างไฟที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยความเร็วมันจะต่ำ
แล้วมันก็จะเป็นทรงกลมเห็นไหมแต่เขาจะเห็นคนละสีกับเราเว้ย
เขาเห็นเป็นสีแดงสดขึ้นได้หลายทิศทางเลยล่ะ
แต่เขาก็บอกว่าไอ้บ้างไฟที่เกิดจากการยิงมีไหม
เขาก็บอกมี มี มี
ความเร็วมันจะสูงลักษณะจะเป็นแท่งแสงจะเรียว
สีเหลืองออกส้มไม่แดงสด
พุ่งแนวตรงขึ้นฟ้าขึ้นที่เดิมซ้ำ
อืมเพราะมันก็ฝังเอาไว้ที่
สมมุติถ้าเป็นของที่ทำจริงมันก็ต้องฝังเอาไว้เป็นจุด
พี่ไม่รู้เขาจะไปฝังใต้แม่น้ำโขง
เคยถ้าสมมุติเคยไปดูแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำเชี่ยวตลอดเวลา

อันนี้อันนี้คือล่าสุดใช่ไหมคะ อืม

ถ้าสมมุติอะลูกไฟที่เกิดจากการยิงอะคุณดู
ก็เสียเที่ยวอีกทีวะมันเหนือไฟอะมองตรงเหนือไฟอะ
ถ้าเป็นอันนี้ถูกยิง ขึ้นมาอ่า
แต่ถ้าสมมุติเนี่ยสิ่งที่พี่เนี่ยพี่เป็นอย่างนี้
จะค่อยลอยขึ้นมามิ้นแล้วมันเป็นลูกกลมจริง
นี่ทางขวานี่ใช่ไหมคะเออเห็นไหม
แล้วจะค่อยลอยมันไม่ใช่แบบปึ้งปึ้ง
ซ้ายเนี่ยเหมือนจุดพลุจริง จุดพลุ อืม
ซึ่งทางฝั่งลาวเขาก็จุดผู้เฉลิมฉลองวันออกภาษาเขามีไหมเขามี
อืมคือมิ้นอะไปเห็นอันนี้ไม่รู้ว่าคอมเมนต์จริงไม่จริง

คนลาวเขารู้กันมานานแล้วนะคะคือฝั่งลาวจุดพลุ
นี่เข้าใจว่าคนไทยไม่มีพลุจุดเลยมานั่งดูฝั่งลาวจุดพลุ
ก็เลยกลายเป็นคอมเมนต์โต้กัน ที่นู่นคืออ้าวเราคิดถึงสมัยก่อน
เด็กเราย้อนกลับไปงานรอยกระทงเราก็จุดผู้เล่นกัน

ชอบสิ เด็กชอบ เออ เราเด็กเราชอบจุดพลุ
สมัยพวกพี่เด็กอุ้ยเอาเงินไปจุดผู้กันเลยอะก็
เหมือนกันคนลาวเขาก็ชอบจุดผู้
แล้วพี่ไปหนองคายสิบครั้งฉันเจอเขาสักสามครั้งอะพี่เสดิร์ดพี่เสดิร์ดเนี่ยเขาบอกเขานั่งดูมายี่สิบปีแล้วบั้งไฟพญานาคเนี่ย
เขาบอกว่าจากกรณีที่คนออกมาให้ข้อมูลเรื่องบ้างไฟพญานาค
คุณพีเสดิร์ดเขาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าว
กำลังเป็นข่าวกันว่ามีคนยิงปืนเนี่ยนะครับ
เขาบอกเลยว่า ไม่ใช่การยิงปืนขึ้นฟ้าหลอกคนแน่นอน
แต่จะเกิดจากอะไรหลายคนพิสูจน์ไม่ได้
แต่ตามความเชื่อของคนเก่าคนแก่เล่าสู่กันฟังว่า
นั่นคือบ้างไฟพญานาคจากจุดบูชาพระพุทธเจ้าในวันออกพรรษา
ดังนั้นจะเป็นสิ่งใดหากเราคิดดีทำดีมันก็จะมีแต่เรื่องดี
เขาก็บอกว่าในฐานะที่เขาพูดที่ไปนั่งรอดูมาเกือบยี่สิบปีพี่หนุ่ม
จะได้เห็นแต่ความอัศจรรย์ลูกไฟเหลือบสีชมพูอมส้มเนี่ย
ขึ้นจากน้ำทั้งไกลและใกล้ระยะห่างเนี่ย
ที่ตัวเองนั่งก็ไม่เกินสามเมตรเขาบอกอย่างนั้น นะฮะเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่เรื่องที่ยังต้องรอการพิสูจน์ต่อไป
พิสูจน์ไม่ได้พี่หนุ่ม พิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้หรอกคือ คือเรื่องเนี้ย ในยุคนี้ที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ย
บอกเลยว่าถ้าย้อนกลับไปเป็นสิบยี่สิบปีก่อนเขาก็พิสูจน์กันหมดแล้ว
มันก็ยังหาคำตอบไม่ได้ มันมีคำอธิบายทั้งทั้งในเชิงความเชื่อ
คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็มีเขาบอกว่ามันก็คือพวกแบบ
๊าซมีเทในน้ำอะค่ะที่มันแบบหมักหมมไว้แล้วก็มีแสงแดดส่องมาแล้วมันก็
ด้วยจังหวะณช่วงเวลาเดียวกันของทุกปี
มันก็จะเหมือนกับเป็นแรงดันก๊าซพุ่งขึ้นมาจากน้ำ

ทุกวันนี้ปรากฏว่าแต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลก

เมื่อก่อนมันจบแค่ที่พลพิสัย

แต่ปรากฏว่าเริ่มมีการสร้างเขื่อนขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะ
เพราะว่ากว่าที่จุดเริ่มต้นของแม่น้ำโขงเนี่ย

เทือกเขาหิมาลัยหิมะหิมะละลายปุ๊บผ่านจีน
ผ่านอะไรมาเรื่อยมาถึงมาถึงไทยผ่านลาวผ่านไทย
เขาบอกว่าทำเมื่อก่อนมันอยู่แค่โพนพิสัย
แต่เมื่อมีการสร้างเขื่อนกั้นกั้นกั้นไอ้บ้างไฟพญามันก็ไกลออกไปเหมือนกันนะพี่หนุ่ม
และแปลกตรงที่ว่าถ้าสมมุติน้ำขึ้น
หมายถึงว่าถ้าน้ำน้ำล้นตาหลิงน้ำสูงขึ้นเยอะ
แต่ถ้าปีไหนน้ำแรงขึ้นน้อย

ถ้าสมมุติจะพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็มี
คือหนึ่งนะก็คือเป็นฝีมือมนุษย์

กับสามก็คือเป็นพุทธบูชา ของ พญานาคความ เชื่อ
แต่ถ้าสมมุติเขาว่าบ้างไฟพญานาคจริงเพิ่งมามีตอนเราเกิดนั่นแหละ
เขาบอกว่าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าพี่เกิดแต่น้องเกิด

เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นบ้างไฟพญานาคเมื่อก่อนชาวบ้าน
เขาเรียกว่าบ้างอะไร บ้างผี บ้างไฟผี บ้างไฟผี ลูกไฟผี ซึ่งใครเจอลูกไฟผีต้องรีบเข้าบ้าน
ความเชื่อของชาวบ้านก็เป็นอย่างนั้น คือมีมานานมากแล้ว
พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นหกสิบสตังค์ นะเอ้าเดี๋ยวกลับมาครับ

ขายตามร้านสะดวกซื้อแล้วนะขวดเล็กตอนนี้ทุกคนสามารถซื้อหมดเป็นซองก็มีเธอ
มีเครื่องดื่มเย็นชุ่มคอแล้วดูแกล้มข่าวนี้กับมิ้นหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะไปถ้าสมมุติเป็นจริงเดี๋ยวคชาพาจะบุกพิศนุโลก
จริงป่ะคะ รูปปั้นฤษีกระพริบตา คิดว่าเกิดขึ้นได้ไหม มันจะได้เหรอ มันจะได้ได้
ไหนลองดูลองดู ลองดูคลิปเลยค่ะ ไหน นี่นี่เห็นไหมคะลูก
มันเหมือนเวลากล้องที่แบบเน็ตเราไม่ดีหรือว่าคุณภาพกล้องมันไม่ดีพอ
แล้วมันยิบเวลาเราถ่ายอะค่ะ

น่าเห็นไหมคนซ้ายอะคนซ้ายเขากระพริบตา

ยิบยิบ มดลองไปดูไหมคะ เป็นไปได้นะ

แหมเมื่อกี้โบต้องอยากไปตาแล้วคุณแม่ จะเป็นกล้อง

นะ เออ กราบค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ

ตรงนั้นไม่ต้องมาแล้วไปทำมาหากินอย่างอื่นนะ
บ